เรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลนะครับ

เดินทางเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ

ซึ่งรายการนี้ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ

ในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี

แต่ว่าครึ่งหลังชมบุรีก็แก้เกมมาดีครับ
ตีเสมอจากนิติธรศรีประมาณครับ
แล้วท้ายเกมเนี่ยก็มีใบแดงถึงสามใบด้วยครับ

จุดสิบเก้ามายิงประตูชัยนะครับ

หนึ่งนัดต่อไปจะกลับไปเล่นที่บ้านชมบุรีครับ

ชิงถ้วยประธานพระเจ้าหลังเธอพระองค์เจ้า

ชายเดี่ยวกันตะพลหวังเจริญของไทย

ก็เอาชนะธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุข
มือหนึ่งของรายการในรอบที่แล้วนะครับ

เอาชนะอิลซานโมลาน่ามุสตาฟา
มือสี่สิบเจ็ดของโลกจากอินโดนีเซีย
ต่อศูนย์เกมนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม